ต้องเอาคลิปถ่ายไว้เลยถ่ายคลิปไว้เลยนะคะ

แล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสนามบินให้เขาหยุดรถ
แล้วเปิดประตูเชิญนักท่องเที่ยวลงไป
โดยบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามารับผู้โดยสาร
โชเฟอร์ก็บอกว่าเขามีใบอนุญาตเดินรถถูกต้องทุกอย่างนะ
ก็สรุปไม่ได้ไปส่งนักท่องเที่ยวนะคะ
เจ้าหน้าที่พาโชเฟอร์ไปอ่านกฎระเบียบรถโดยสารภายในสนามบิน
บอกว่าอาจกระทำเข้าข่ายแสวงหาผลประโยชน์
แล้วบันทึกจับกลุ่มแจ้งข้อหาประกาศหรือโฆษณา
ด้วยการเลี่ยงแผ่นป้ายหรือวิธีใดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์
นำตัวโชเฟอร์รถตู้ส่งสภ.สาคูจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เนี่ยค่ะ ถูกลงบันทึกไว้แบบนี้นะคะ
โชเฟอร์ก็เลยเอาเรื่องนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เรียกร้องนะคะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสำนักงานขนส่ง
ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมช่วยตอบคำถามเขาหน่อย
เขามองว่าค่าปรับเนี่ยเขาเสียค่าปรับไปสามร้อยบาท
แต่เขาข้องใจว่ามันผิดตรงไหน

แล้วเขาถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีทำไมนะคะ

โชเฟอร์บอกว่าอันนี้กระทบภาพลักษณ์ท่องเที่ยว

โฟเฟอร์เขาตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวไปพบนายสุริยะทองสมัคร

ซึ่งเขาแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน

กลับถูกเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาต

เพราะว่าข้อกฎหมายที่แจ้งข้อหาเขา

ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับแล้วก็ถึงสำนักงานขน

ถ้าผิดจริงก็คงต้องอธิบาย

แต่ผู้สื่อข่าวบอกว่าตำรวจเตรียมเรียกโชเฟอร์
และเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานเข้าให้ปากคำอีกครั้ง
ขณะเดียวกันก็มีการรายงานเรื่องนี้ให้ทางท่ากาศยานภูเก็ตรับทราบแล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ